ความเชื่อของแปลกและตัวเลขมาแล้วนะคะอย่ารอช้าไปเริ่มกันที่ของแปลก
ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเขาก็เอาไปตีเป็นตัวเลขนะคะ
มันเป็นเรื่องของความเชื่อของคนไทยบางส่วนนะคะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเก้งป่าตัวผู้ค่ะอายุสองปีเขาได้รับบาดเจ็บเพราะว่าถูกหมากัด
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ตำบลป่างิ้วอำเภอศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะคะ
เก้งตัวนี้พอถูกหมากัดแล้ววิ่งหนีค่ะเอาชีวิตรอดเข้าไปในบ้านเลขที่สี่สิบสี่ทับหนึ่ง
ซึ่งนายจรูนทุลีอายุหกสิบสี่ปีเจ้าของบ้านช่วยกันกับภรรยานะคะ
จับใส่กรงเอาไว้แล้วก็ตามสัตวแพทย์มารักษา
แล้วก็มอบให้เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติศรีสัชนาลัยเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
พอชาวบ้านเขารู้ข่าวเท่านั้นแหละค่ะไปเลยไปที่บ้านหลังนี้ค่ะ
ไปดูอาการของเจ้าเก้งป่าตัวนี้ก็ดูแต่อีกหนึ่งอย่างที่ไม่พลาดที่จะต้องดูคือเลขที่บ้าน
นี่แหละค่ะตามนี้นะคะนอกจากนี้ค่ะ รถที่เอาเก้งป่าตัวนี้ไปปล่อยเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่ามันก็มีความสำคัญเหมือนกันนะรถคันนี้รถกระบะคันนี้เนี่ยค่ะค่ะ
แว๊บ นั่นแหละค่ะตามนั้นแหละค่ะทะเบียนนี้เลยนะคะเขาเชื่อว่าเก้งป่าตัวนี้เข้ามาที่บ้านหลังนี้
เข้ามาให้โชคเพราะบ้านหลังนี้ เคยถูกรางวัลมาแล้วเมื่องวดที่แล้วเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเอาเลขทะเบียนรถจักรยานยนต์ของตัวเองไปซื้อ
แล้วก็ถูกรางวัลคาดว่าน่าจะกลับมาให้โชคอีกเนี่ยนะคะ
ขณะที่บรรยากาศการซื้อขายลอตเตอรี่โค้งสุดท้ายก็มีชาวบ้านมาหาซื้อเลขเด็ดกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
โอ้สุโขทัยคึกคักเป็นอย่างมากต่อกันเลยที่จังหวัดขอนแก่นกันค่ะ
ไปดูกันที่หมู่บ้านภูเหล็กน้อยในตำบลภูเหล็กอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น
กลุ่มชาวบ้านพากันมาทำพิธีขอเลขเด็ดกันที่ต้นเพกาประจำหมู่บ้านที่ออกดอกเป็นช่อดูคล้ายๆเศียรพญานาค
ซึ่งเมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมามีชาวบ้านถูกรางวัลกันแทบทั้งหมู่บ้าน
หลังจากนั้นในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนชาวบ้านก็เลยเชิญร่างทรงมาทำพิธีเสี่ยงหาตัวเลข
ทำให้ชาวบ้านถูกรางวัลไปตามๆกันอีกงวด คราวนี้ก็เลยเชิญร่างทรงมาทำพิธีขอเลขเด็ดอีกครั้ง
ร่างทรงก็บอกเลขไว้เหมือนกันนะคะ ค่ะ
แต่ว่าคุณมรดีไม่บอกบอกไม่ได้ บอกผ่านหน้าจอไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ดูสิคะนี่คือเป็นจอมปลวกขึ้นอยู่ที่ชักโครกที่คอหารเลยค่ะ
ขึ้นบนนั้นเลยอะ ใช่แล้วดูสิโอ้โหกระถางทูบนี่มาเต็มจริงๆนะคะ
คือเขากลับมาถึงบ้านจะเข้าห้องน้ำนี่แหละ
แล้วไม่เห็นจอมปลวกอยู่บนโถส้วมก็ตกใจไง
วิ่งหนีออกไปนอกบ้านหลังจากนั้นส่งไปให้อาจารย์
ที่เกี่ยวกับศัยศาสตร์ดูอาจารย์บอกว่าอย่าเพิ่งทุบทิ้งนะ
เดี๋ยวจะมีโชคลาภปรากฏงวดที่แล้วเนี่ยถูกรางวัลเลขท้ายสามสอง
ทีนี้เขาฝันด้วยฝันว่าเห็นงูขนาดใหญ่สองตัวสีดำ
ก็น่าจะเป็นพญานาคเลื้อยเข้ามาในบ้าน
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ตีกันเป็นเลขพญานาคเขาจะบอกเหมือนอะไรอะ
เจ็ดเหรอไม่รู้เป็นเออเขาว่ากันแบบนั้น

ที่บ้านกุฎทองตำบลตรึมอำเภอศรีขอรภูมิ
เผื่อใครอยู่สุรินทร์อยากที่จะไปดูก็ไปดูได้นะคะ

ที่วัดบ้านโนนหินจิกตำบลกระแชงอำเภอกันทรลักษณ์
บอกจุดนี้มีสารเจ้าแม่ตะเคียนหินค่ะ
นักเสี่ยงโชคเขาก็ทยอยเดินทางไปกราบไหว้ขอพรเนี่ยนะคะ

แต่ละคนได้ตัวเลขที่แตกต่างกันไปนะคะ
ก็เพราะว่าเมื่อก่อนนี้ค่ะ
มีอดีต ตชดชื่อว่านายสุทธิพงศ์คะณนา
เขาลาออกไปแล้วแล้วก็มาทำธุรกิจจัดเลี้ยงโต๊ะจีน
เคยเป็นผู้โชคดีมาขอเลขที่จุดนี้
ถูกรางวัลสำคัญด้วยรางวัลสูงสุดไปเลยรางวัลที่หนึ่ง
เมื่องวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมา

โอ้โหหนึ่งร้อยสิบสี่ล้านบาทค่ะนอกจากนี้แบ่งโชคให้เพื่อนอีกหนึ่งใบเพื่อนก็เลยถูกนะคะ ค่ะ
ล่าสุดจาติก็คือคนที่ถูกรางวัล
แบ่งเงินมาสร้างสารหลังใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ให้เจ้าแม่ตะเคียนหินแล้วก็สร้างสาราการประเรียนด้วยสร้างห้องน้ำด้วย
งวดถัดมาก็ยังคงมีชาวบ้านในหมู่บ้านถูก
รางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวด้วยต่างก็เลยงวดนี้ค่ะ
เอาของมาถวายเจ้าแม่เป็นจำนวนมากนะคะ
โชคดีไปตามตามกันยังอยู่ที่ภาคอีสานค่ะ
ไปดูกันที่โคราชกันหน่อยที่วัดบ้านละลมอำเภอโชคชัย
จังหวัดนครราชสีมาที่นี่ก็มีกลุ่มร่างทรงเจ้าแม่ตะเคียน
ไปทำพิธีเบิกโชคลาภต้นตะเคียนตามความเชื่อ
ชาวบ้านกว่าร้อยคนก็ไปทำพิธีกันอย่างคึกคัก
ซึ่งวัดแห่งนี้มีต้นตะเคียนที่ขุดขึ้นมาจากลำละลม

ทีนี้เมื่อสอบถามถึงเลขเด็ดร่างทรงก็บอกตัวเลขเหมือนกันนะ

ชาวบ้านได้เลขก็พากันไปซื้อลอตเตอรี่
แทบจะเกลี้ยงแผงกันเลยทีเดียวค่ะ
ก่อนหน้านี้นะที่วัดสะตะหมก
ก็มีพิธีเบิกโชคลาภต้นตะเคียนเหมือนกัน
ตัวได้กันไปก็นำไปเสี่ยงโชค

ก็ฮือฮากันละค่ะถูกกันแบบนี้
ติดกันก็พากันไปซื้อเนี่ยแผงลอตเตอรี่คึกคักมากค่ะ
โคราชลงไปที่พัทธลุงบ้างค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งหุดหงิดใจนะว่าเอ๊ะทำไมบอกตัวเลขไม่ได้
อันนี้เดี๋ยวมีทะเบียนรถอันนี้บอกได้
เพราะว่าที่วัดเขาแดงตะวันออกที่อำเภอเมืองพัทธลุงเนี่ยนะคะ
เขาไปดูเลขเด็ดจากเสาตะเคียนเสาตะเคียนสูงสามเมตร
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ฟังบอกว่าเสาตะเคียนนี้
ที่แรกมันอยู่ในนาบัวแล้วก็ถูกเอาขึ้นมาทำสะพานข้ามเหมือง
ทีนี้มีการสร้างถนนคอนกรีตก็เลยรื้อเสาต้นนี้

พอช่วงกลางดึกต้นเดือนเนี่ยหลานบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปหาปลาจะไป

เขามองเห็นค่ะเห็นเป็นงูเห็นเป็นเต่า
อยู่ในนาบัวเต็มไปหมดเลยวันรุ่งขึ้นหลานชายไม่สบาย
พาไปหาหมอแล้วแต่ก็อาการไม่ดีขึ้น
หมอพื้นบ้านเลยบอกว่าต้องเอาเสาตะเคียนออกจากทางสามแพร่ง

บอกว่าให้เชิญเสาตะเคียนมาไว้ที่วัดเขาแดง
พอชาวบ้านรู้เขาก็เลยมาขอโชคขอลาบ
จริงเขาเห็นตัวเลขเขาบอกมาประมาณสามตัวเลข
แต่มีทั้งหมดสี่ชุดแต่อันนี้บอกไม่ได้

ทะเบียนรถนี้เลยบใบไม้นหนู
เนี่ยคุณผู้ชม ตามนี้นะ
ค่ะ ที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ก็มีเรื่องแปลกเช่นเดียวกันนะคะ
ก็คือพระมหาอารยนันต์อานันโทเป็นเจ้าอาวาส
เล่าว่าสัปดาห์ก่อนค่ะมีศรีกา
บอกว่าชื่อเล่นชื่อพิ้งเนี่ยนะคะอยู่ในกรุงเทพโทรศัพท์มาหา
คุณพิ้งเนี่ยเป็นคนสนิทกับดาราพิธีกรชายชื่อดัง
บอกว่าก่อนหน้านี้คุณพิ้งกับดาราพิธีกรรายนี้
บวงสวงไอ้ไข่รูปปั้นไอ้ไข่ที่วัดแห่งนี้
เสร็จพิธีแล้วเดินทางกลับกรุงเทพ
เมื่อคืนนี้ฝันค่ะฝันเห็นไอ้ไข่มาบอกว่า
อยากให้สร้างรูปเหมือนให้แล้วต้องสร้างด้วยไม้ตะเคียนทอง
โดยให้เอาไม้ตะเคียนทองไปที่วัดเขาพระทอง
เจ้าอาวาสบอกอีกว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีชาวบ้าน
เอาไม้ตะเคียนทองมาถวายที่วัดสามท่อนจริง
ซึ่งมีลักษณะตรงตามที่ศรีกาพิ้งบอกเลย
เป็นไปตามที่คุณพิ้งฝันถึงเลย
หลังจากนี้ก็จะขอดูเลิกดูยามทางศาสนาก่อนอีกทีนะคะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลว่าจะแกะเมื่อไหร่อย่างไร
ชาวบ้านก็ได้นำไม้ตะเคียนทองที่พูดถึงเนี่ยนะ
ไปวางไว้ให้ชาวบ้านขอโชคขอลาบตีเลขเด็ดกัน
มากเลย บอกก็ได้อะ ข่าวนี้ข่าวนี้เนี่ยนะคะนอกจาก ไม้ตะเคียนทองสามท่อนแล้ว

รถที่ขนขนไม้มาเนี่ย
เป็นรถฟอร์ดคันนี้อันนี้สำคัญไหมยี่ห้อ
ไม่อยากรู้ ไม่อยากรู้ตัวอักษรหมวดหน้าด้วยอยากรู้ตัวเลขนั่นน่ะ เอาทะเบียนสุรา
ไม่สนใจ อ๋อนั่นแหละ กงหกหนึ่งสองตามนั้นเลยค่ะ ไม่สนใจ สนใจหกหนึ่งสองค่ะ ค่ะ อ้าวไปต่อกันที่สงขลากันหน่อยค่ะที่วัดสันติวรคุณในตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลากลุ่มนักเสี่ยงโชคก็นี่แหละพากันไปมุงแบบนี้ไปไหว้
แม่ย่านางเรือสีสบายเป็นเรือโบราณค่ะที่เพิ่งจะนำมาเก็บรักษาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยวางไว้บริเวณในเต็นท์
บริเวณหน้าหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยนะก็มีชาวบ้านถูกรางวัลติดติดกันสองงวด
จึงนำน้ำแดงพร้อมชุดไทยมาถวายแม่ย่านางด้วย ชาวบ้านเนี่ยเล่าเลยนะ บอกว่าเรือลำนี้คาดว่าเป็นเรือแข่ง
อายุเกือบเจ็ดร้อยปีและเกิดอุบัติเหตุล่มพร้อมฝีพายหกคนส่วนเลขเด็ดในงวดนี้
เชื่อไหมชาวบ้านไม่มีใครยอมปริปากบอกสักคนเลย บอกว่ากลัวเลขจะเคลื่อน ไม่บอก อืมปิดเป็นความลับ เออ
อันนี้เราผ่านกันมาครึ่งทางแล้วใช่ไหมอะคะ เราผ่านกันมาครึ่งทางดิฉันงงกับสคริปต์แล้วตอนเนี้ย ว่าต้องอ่านหน้าไหนต่อ ใช่ค่ะ

ชาวบ้านเนี่ยเขาไปขอโชคขอลาบพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
แล้วก็ไปส่องหาเลขเด็ดที่ต้นมะขามร้อยปี
ที่สำคัญชาวบ้านเขาบอกว่าคนที่มากราบไหว้เนี่ยนะถูกรางวัลกันเกือบทุกคนเลย
อย่างเจ้าของตำหนักเล่าให้ฟังบอกว่างวดนี้ฝัน
ฝันเห็นกุมารเดินมาหาแล้วก็บอกเลขเด็ด
บอกอีกด้วยนะเดี๋ยวจะมีคนถูกรางวัลใหญ่
เขาก็เลยไปสังเกตที่บริเวณต้นด้านหลังรูปปั้นพญานาค
ไปเจอรอยเท้าเด็กจริงคล้ายกับรอยเท้ากุมาร
แล้วก็เลยไปถามไงไปถามเจ้าของตำหนักว่าเจอกี่รอยคะบอกหน่อย

หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดรอยค่ะคุณผู้ชม ใช่เขาก็เลยเชื่อว่ากุมาร มีเจ็ดรอย
คงมาให้โชค เออ อ๋อ เออ มี มีตัวเลขซ้ำๆเยอะนะ อ่าอ่าอ่าอ่า นับกันสดๆเลย นะ เยอะ
ส่วนส่วนที่วัดบ้านลำโกนถูกใช่ไหม
วัดบ้านลำโกนตะบนหัวช้างอำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดค่ะชาวบ้าน
ทยอยไหว้ขอโชคขอลาบจากเจ้าแม่ตะเคียนชื่อชื่อนะ
เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนางเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วเลขนี้
ที่ผ่านมามีชาวบ้านถูกรางวัลติดต่อมาแล้วสองงวดนะคะ
บางคนก็ซื้อเสาปูนซื้อสังกษีมาถวาย
เตรียมสร้างโรงเรือนถาวรให้ท่าน
คุณเดือนเพ็ญนาคศรีชาวบ้านในพื้นที่เล่าถึงที่มาก่อนนะคะ
ใกล้กับดอนปู่ตาทางทิศเหนือของวัด
ไปพบกิ่งไม้แห้งโผล่พ้นดินออกมา

ไปหาหมอที่ไหนก็ไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไร
สุดท้ายต้องไปหาหมอดู
ซึ่งบอกว่าอ้าวไปตัดกิ่งเจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนางมาเนี่ย
ทำให้ท่านโกรธคุณก็เลยไม่สบาย
และเจ้าแม่ตะเคียนอยากขึ้นจากดินหมอดูแบบนี้

พบว่าเป็นกิ่งต้นตะเคียนจริง
ที่เขาไปตัดเนี่ยก็เลยโอ้โห

แล้วก็ไปเจอต้นตะเคียนขนาดใหญ่
เอาขึ้นมาแล้วก็เอาไปรักษาไว้ที่วัดนะคะ
ตะเคียนต้นนี้นี่เป็นข้อเท็จจริงนะคะ
ความยาวสิบสี่เมตร
วัดรอบลำต้นได้สองเมตรสิบเซนติเมตร

ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมเจ็ดกิ่ง
ถูกตัดไปแล้วบางส่วนสองกิ่ง
จม จมอยู่ใต้ดินลึกหนึ่งเมตร
ดิฉันชอบน้ำเสียงคุณสุภาษาราเวลาเล่าข่าวอะไรแบบนี้
มันดูตื่นเต้นเร้าใจเหลือเกินค่ะคุณผู้ชม
เจ้าแม่ตะเคียนเจ็ดนางมีเจ็ดกิ่งค่ะ

มากันที่บริเวณทุ่งนาในหมู่บ้านอักคะ
ตำบลอัคคำอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

ไปไหว้ขอโชคลาภจากรูปปั้นพญานาคสองตน

ยาวคดไปมา ยี่สิบเก้า เมตร
ตัวสีดำเนี่ยชื่อย่านิลเนตร
ส่วนอีกตัวสีทองชื่อสัตตนาคราช

เจ้าของที่นาและผู้ดูแลรูปปั้นพญานาคเนี่ยเล่าว่า

เขาฝันเห็นพญานาคสีดำมาขออาศัย
จากนั้นพญานาคก็เลื้อยลงลำห้วยน้อย

ตั้งแต่นั้นมาเขาและครอบครัวก็มีโชคเรื่อยมาเลยค่ะ

เลขท้ายสามตัวเนี่ยยี่สิบสองใบ
ได้เงินรางวัล แปดหมื่นแปดพัน บาท
บางงวดเนี่ยนะก็ถูกเลขท้ายสองตัวสามตัว

คือถูกมาอย่างต่อเนื่องโชคดีมาตลอดเลยค่ะ
ร้อยเอ็ดกันหน่อยจ้าร้อยเอ็ดที่วัดสุนทรธรรมาราม
ชาวบ้านจากอำเภอโพนทองแล้วก็อำเภอใกล้เคียง

แล้วก็ย่าทองหรือว่าเจ้าแม่ตะเคียนทอง
เป็นท่อนตะเคียนโบราณเนี่ยนะคะ

คราวนี้เห็นเป็นเลขเด็ด
อืม อยากบอกเหลือเกิน อืม
เลขช่องหักออกไปสักสามหรือหักออกไปสักสี่
บอกได้แค่นี้แล้วเขาก็เอาพวกผ้าถุงผ้าไทย
เอาเครื่องแป้งมาเส้นไหว้ย่าทอง
บางคนก็เอาพวกผ้าสโรงหมากพลูบุหรี่

ค่ะอ้าวถ้าไม่ไปที่นี่ถือว่าผิดนะ
คำชโนธป่ะ คำชะ ต้องไปต้องไปต้องไป
จริงเราควรมีทีมข่าวประจำเกาะคำชโนธนะ

หรือเราควรไปจัดรายการที่คำชโนธ
อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับคำชโนธ
ดูเรื่องราวเกี่ยวกับคำชโนธสำหรับงวดนี้หน่อยนะคะ

กราบไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาต่อเนื่อง

เขาบอกช่วงนี้สามวันที่ผ่านมาล้นเกาะ

ไปชมต้นมะเดือ

ไม่ค่ะชมที่โคนนะคะ
นอกจากนี้โคนต้นไสที่ล่มไปแล้วก็ไปดูเช่นเดียวกัน
ดิฉันว่าคนที่ตามข่าวคำชโนธจะเห็นชุดตัวเลขที่แบบคุ้น
คุ้นเพราะว่ามันมีออกทุกรอบเลยอ่านกี่ทีกี่ทีก็เนี่ยเลขนี้

ตัวเลขที่ต้นมะเดือคุณมันตรงกับที่ขันน้ำมนต์ด้วยไม่ใช่เหรอ อืม อ๋อ เอา
เอาเป็นว่านี่คือบรรยากาศนะแล้วที่ลานบวงสวงหน้าเกาะคำชโนธแน่นค่ะ
ประชาชนไปดูพิธีแก้บนรวมถึงพิธีเปิดทรัพย์รับโชคส่องขันน้ำมนต์กัน
โดยหาเลขเด็ดส่วนใหญ่จะเห็นตัวเลขมีภาพขันน้ำมนต์บ้างไหม

ตัวเลขคล้ายกับ
คุณสุภาษาต้องเล่าก่อนต้องเล่าก่อนรอภาพเราก่อน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนข่าวนะ นี่ค่ะเนี่ยเนี่ย
ดิฉันเห็นแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอาเป็นจุดจุด

ตาดีได้ตาร้ายเสียทุกคนแคปหน้าจอไว้แล้วก็ไปดูกันเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าเป็นเรื่องน่าแปลกที่ตัวเลขจากต้นมะเดือ
มันมาตรงกับขันน้ำมนต์พอดีเหมือนที่คุณบอกเลย

ช่อง สามสิบสอง ใช่ไหม ลบห้าลบห้าแค่นี้ดีกว่า เออ เออ เออ นี่นี่นี่นี่เฮ้ยอันนี้นี่ขันน้ำมนต์เดียวกันหรือเปล่าทำไมดูเห็น เป็นตัวเลข เออนั่นสินั่นสิ เป็นอีก
จุดหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ว่าช่วงนี้ขอบคุณ
อาจารย์ไพวันแสงสุนทร ล่ามผู้แปลภาษามือก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังอยู่ที่จุดเดียวกันนะคะที่คำชโนธเหมือนกัน
เป็นบรรยากาศตอนเย็นนะคะ
ชาวบ้านกว่าร้อยคนก็พากันไปร่วมอีกหนึ่งพิธี
รำสวยจัง ใช่อันนี้เป็นพิธีบวงสรวงเบิกทรัพย์พญานาคราช โดยมี ค่ะค่ะ
กษ์เศรษฐีด้วยนะ ใช่ค่ะ ตลอด เช้าบ่ายเช้าบ่าย สิบ ห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีค่ะ แล้ว ก็มีการรำถวายสามชุดด้วยกันและ สุดท้ายเนี่ย สามชุดสามชุด เขามีงานทั้งวันเลยนะที่นี่ ใช่ เลิก เลิกเศรษฐีเท่าไหร่นะคะ เวลา อ๋อ เออสวยสวยสวยสวย ใช่ไม่พอรำถวายแล้ว
ดิฉันกำลังจะฟังที่คุณมรดีเล่าต่อดิฉันขำไว้ก่อน

มีการรำถวายสามชุด
ทุกคนที่เข้าร่วมพิธีนี้นะคะเขามุ่งไปหาเลขเด็ดกันในขันน้ำมนต์
แล้วเป็นยังไง เนี่ยดูสิว่างเปล่าป่ะ
ชาวบ้านก็ผิดหวังคือเขามองไม่ออกว่าเป็นเลขอะไรคุณผู้ชม

เป็นแพรเป็นแหม เป็นไม่ไม่
ไม่เป็นรูปร่างของเกาะคำชโนธคือมอง

คือพอมองในขันน้ำมนต์ไม่ออกนี่นะก็เปลี่ยนทิศไงคะ
ไปดูเงินขวัญถุงใบสุดท้าย

ใบสุดท้าย เราบอกไม่ได้จริงๆ

เขาบอกว่าเป็นความเชื่อของแต่ละคน นี่นี่นี่

ต่อกันเลยค่ะคุณผู้ชมไปอายุทยา

พ่อปู่ฤษีพรมเมษแล้วก็องค์พระพิคเนธ
ถวายน้ำแดงเสี่ยงเซียมซี
ชาวบ้านเขาก็เลยไปดูน้ำตาเทียนในอ่างน้ำมนต์เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอดูซิ
ว่าในอ่างน้ำมนต์จะเห็นเป็นตัวเลขอะไรบ้าง
เพราะว่าในนี้เขาบอกมาว่าเห็นหกตัว

ใช่ส่วนใหญ่เป็นเลขขี้

อีกตัวหนึ่งเป็นเลขคู่เลขขี้ห้าตัวก็ครบแล้วอะค่ะ

ชาวบ้านเขาก็เอาพวกเอารถเก๋งเอากระเป๋าสตางค์
เอาพวกเคสโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะ

เออบอกแล้วว่าเลขคี่ทั้งหมดเลยแล้วก็มีเลขคู่นั่นน่ะ

อ่าตรงกลางนั่นแหละ ใช่ค่ะ
ต่อต่อที่วัดอุทุมพรพระรารามหรือ

ดมยาดมก่อนไหม
เริ่มเวียนหัวแล้วตัวเลขเต็มไปหมดเลยตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าแล้วนะเนี่ยตอนนี้
ที่วัดไผ่แขกเนี่ยนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีชาวบ้าน
เขาก็ไปส่องหาเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
ด้านหน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
แล้วก็กราบไหว้ขอพรหลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้า
นอกนี้ก็จุดนี้มีแม่ตะเคียนทองภายในสาราแม่สบายทิพย์
เขาไปกันตลอดทั้งวันเลยนะคะ
อ่างน้ำมนต์ที่มีชาวบ้านไปส่อง
เห็นตัวเลขต่างเดี๋ยวเราจะมีภาพให้ดูนะคาดว่านะ

เขาบอกว่าเลขค่อนข้างเด่นชัดนะที่ขันน้ำมนต์แห่งนี้
ก็มันก็กลุ่มกลุ่มตัวเลขมันก็ชัดกว่า กระจาย เอาดูที่หนา

นอกจากนี้ชาวบ้านในกาญจนบุรีเขามา

จากเซ็มซีเนี่ยนะคะนางสาวพรทิพย์วงสุวรรณ
คนนี้เขาก็ไปไปอีกอย่างหนึ่งนะเอาแป้งไปเนี่ย
เอาแป้งไปโรยหาเลขเด็ดที่ต้นตะเคียน
ได้เลขด้านหน้าช่องของเราอย่างเด่นชัดเขาบอกแบบนี้
แล้วก็เขย่าเซียมซีได้เลขไปอีกสามตัวแน่

เป็นเลขคู่เป็นเลขคู่เป็นเลขคู่ใช่เป็นเลขคู่
ไปต่อกันอีกที่หนึ่งเขาบอกว่าไม่ต่างจากนี่เลย
ที่วัดนี้เลยค่ะวัดสว่างอารมณ์
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
บรรดานักเสี่ยงโชคนี่นะเขามาตามนัดกันเลย
ช่วงโค้งสุดท้ายนี้มาร่วมพิธี
เปิดขุมทรัพย์รับโชค
ขอพรขอโชคลาภจากพระเงินพระทองพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ประจำวัดค่ะ
ไปสอบถามนางสาวหน่อยจุนเจิมอายุสามสิบห้าปี
เป็นชาวอำเภอท่ามกามาจากจังหวัดกาญจนบุรีเลยนะ

เล่าว่ามาร่วมพิธีครั้งนี้เนี่ยนะคะเป็นครั้งที่สองแล้ว
แลกธนบัตรใบละยี่สิบบาทมา

ตัวเนี่ย เรียงกันเลยอะค่ะ อืม

พอได้มาก็ไปซื้อลอตเตอรี่ได้เลขชุดมาห้าใบ
เลขท้ายสามตัวเนี่ยก็เอาไปเสี่ยงโชคด้วยเหมือนกัน
พอได้ปุ๊บเดินทางกลับบ้านไปบนบานสารกล่าว

จะซื้อแผ่นทองคำเปลวมาถวายร้อยกล่องเลยล่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูสี่โมงเย็นวันนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะที่อ่างทองกันบ้าง
วัดใหม่บ้านโคกมรุมที่อำเภอวิเศษชายชาญ
มากันเยอะแบบนี้ชาวบ้านเป็นพันเลยนะคะ
ไปขอพรพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทอง
แล้วก็ทำพิธีประทับร่างทรงตามความเชื่อ
กรรมการวัดเขาก็นำตะเคียนทองคู่ขึ้นมาจากบ่อทราย
โดยพ่อปู่ตะเคียนทองเนี่ยมีความยาว
ก็คือ ยี่สิบหก เมตร และสี่ เอ่อ ยี่สิบหก เมตรกับอีก สี่สิบห้า เซนติเมตร
ส่วนแม่ย่าตะเคียนทองมีความยาว ยี่สิบหก เมตร สามสิบ เซนติเมตร
ทีนี้งวดที่แล้วเนี่ยชาวบ้านเขาได้โชคได้ลาบจำนวนมากไงคะ
ก็เลยมารวมตัวกันรำแก่บนรำบวงสวงตามความเชื่อ
แล้วก็ดูสิเลขเด็ดในขันน้ำมนต์เนี่ยดิฉันเห็นเป็นเลขช่องแบบชัดมาก
อีกตัวนึงมันมีทั้งหมดสามตัว ดิฉันว่าคุณผู้ชมเห็นเหมือนกัน ค่ะค่ะ
แต่ว่าตัวมุมด้านนู้นเขาแปลได้สองตัวนะ
ลับได้นะ เขากลับได้ ใช่ เออจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ก็ได้

เก่งจริง คุณสุภาษาราปิดท้ายค่ะ
ปิดท้ายกันที่ข้อเท็จจริงกันหน่อยเนี่ยนะคะ
ที่สาราประชาคมวันนี้จะไปออกรางวัลสัญจรกันที่พยาวใช่ไหม

ก็จะต้องเตรียมความพร้อมจัดสถานที่ในการเตรียมออกรางวัล
สลากินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้า
ย้ำว่าเริ่มตั้งแต่เวลาสิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่เขาค่อนข้างตื่นตัวกัน
โดยเฉพาะเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยนะคะ
ที่จังหวัดพยาวนะคะคือขออภัยคุณผู้ชมนิดนึงนะ

คือที่จังหวัดพยาวเป็นบ้านเกิดของคุณครูแนน
ก็คือคุณครูที่เพิ่งเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรมไปที่จังหวัดระยอง
ชาวบ้านเขาก็เลยเอาตัวเลขที่เกี่ยวข้องเป็นตัวเลขข้อเท็จจริง
เกี่ยวกับครูแนนเนี่ยไปเสี่ยงโชคกัน
แต่อย่างไรก็ตามนะคะย้ำว่าวันนี้นะคะ
การออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลถ่ายทอดสดทางทางช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวี สิบสี่ นาฬิกา

ที่จังหวัดพยาวที่คุณสุภาษาราบอก
เอาจริงดิฉันก็นั่งดูมันมีข้อมูลตัวเลข
เกี่ยวกับผู้ว่าผู้ว่าพยาวเขาไปดูจวนผู้ว่าไง
แต่จวนผู้ว่านี่โอ้โหออกเป็นเลขเบิ้ลนะคะ
เลขที่เก้าสิบเก้าหมู่สิบเอ็ดที่อำเภอเมืองพยาว
ไปดูทะเบียนรถผู้ว่าอีกทะเบียนรถผู้ว่าก็คือ

เพราะว่าเขาเชื่อว่าเวลาที่สลากสัญจรไปที่ไหนเนี่ย
เรื่องราวที่เกี่ยวกับจังหวัดหรือเกี่ยวกับผู้ว่า

เอาอย่างที่อายุจังหวัดพยาวเนี่ยก็ครบรอบ สี่สิบสอง ปี
ที่พยาวมี เก้า อำเภอ หกสิบแปด ตำบล เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า หมู่บ้าน
เออนะ ตัวเลขเยอะ

ทีนี้คุณผู้ชมถามมาว่ายังไม่หมดได้ไหม

ยังไปได้อีกเหรอ อยากไปได้อีกอีกหน่อยนึง

คุณสุภาษาราชอบที่นี่ที่คำชโนธที่อุดรธานี
เพราะอะไรเมื่อเช้านี้ค่ะสดร้อน

ใช่มีพิธีบวงสวงเปิดทรัพย์รับโชค
นาคน้อยก็ออกมาร่ายรำค่ะแฟน
ฟนดูว่าเอ๊ะนาคน้อยจะชูนิ้ว
สวยไหมรำสวยไหมไหนดูสิ
ส่วนยอดเงินบริจาคเงินปากนาค
อันนี้บอกได้ล่าสุดอยู่ที่
ชาวบ้านเขาก็จะเอาเลขสามตัวหลัง
ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ
ตอนนี้ขายดีกันทั่วหน้าเลย

ชาวบ้านก็จะเอาเลขปีคศไปซื้อเหมือนกัน

ทีนี้คุณผู้ชมชาวเน็ต
เขามีการแชร์คลิปวีดีโอ
ที่อ้างว่าร่างทรงถูกวิญญาณผี

ขณะที่นั่งอยู่บนโรงพักที่ลำพูน
เจ้าคำน้อยบอกว่าจะต้องการบอกเลขในงวดนี้
แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดว่าประกาศรางวัลออกมาตามนี้
ใครถูกก็ขอให้ซื้อเครื่องดนตรีให้ร่างทรง

ผีเจ้าคำน้อยก็ออกจากร่างทรงไป
มีให้ใครให้มีนาไขนาเนาะแตงเนาะ ถ้าบอกออกเหรอปาดหำเจ้าบอก อืม ว่าเลย เอาเครื่องเสียงเอ้ยมาเฮีย อ๋อม้าก็ได้เครื่องเสียงกะ เอาคือม้าเนาะ เจ้า อืม
แบบใครได้หนอคือม้าอินดู ม้าเนาะ ไปเล่นดนตรีที่ไหน ทำงานวัดงานวาเอ๊ะกะ มาไปเล่น ดนตรี เอางานนะ มาสู้หมดละไอ้ยังคือไม่มาหมดละ อะ ปล่อยหลวงปล่อยลามเนี่ย โอ้ อันม้านี่มันชอบเครื่องเสียงกะ มันชอบห้องเพลงชอบเต้นเนาะ หันเต้นอยู่เลยรถคุงนะ อืมอืม
เดี๋ยวดิฉันจะต้องไปหาคลิปนี้ฟังตอนต้นคลิปให้ได้

มีมีบอกเสิร์ชคำว่าผีเจ้าคำน้อย

น้ำแข็ง แองเคอร์ดิฉัน อ่าอ่าอะ